คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของไทยรัฐทีวีได้ร่วมกันกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ตำรวจคอมมันโดกองบังคับการปราบปรามในการเปิดปฏิบัติการทลายเครือข่าย

รวมทั้งจุดรับส่งแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายขนาดใหญ่
ในพื้นที่ของอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ติดตามความคืบหน้าล่าสุดกับคุณธนากรริตุผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดทางโทรศัพท์มาจากอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับ

นี่นะครับตอนนี้นะครับเหลืออีกไม่กี่เมตรแล้วนะครับ
ตอนนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยคอมมานโดของกองบังคับการปราบปรามนะครับ
เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับทางเป็นทางค่อนข้างที่จะแคบ
ชาชนนะครับจะทำให้เห็นได้ว่านะครับการเข้ามาในจุดพื้นที่นี้ค่อนข้างที่จะเข้ามาได้อย่างยากลำบากนะครับ
ตอนนี้นะครับทางรถของเรา กำลังที่จะเข้าไป ภายในจุดเป้าหมาย
ในการนำลำเลียงคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง
ผิดกฎหมายนะครับ ตอนนี้นะตอนนี้ทางเจ้าที่รถจอดแล้วนะฮะ การเข้าพื้นที่ครั้งนี้เรานำพาหนะชนิดไหนเข้าไปครับคุณธนากรครับ
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่จะต้องใช้รถบรรทุกหกล้อคุมผ้าใบนะฮะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ภายในรถสองคันนั้น
รวมกำลังทั้งหมดในการปฏิบัติภารกิจในวันนี้ แปดสิบ นายด้วยกันนะครับ
วันนี้จะไม่ใช้รถของทางเจ้าหน้าที่

หรือแม้แต่รถของทางสื่อไทยรัฐเองนะครับ
จากว่าขบวนนี้จากข้อมูลที่ทางเจ้าที่ได้นั้นก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
การที่จะนำรถซึ่งมีทะเบียนซึ่งเป็นระบุสังกัดชัดเจนอย่างนี้นะครับ
จะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะข่าวรั่วและทำให้กระบวนการนั้นไหวตัวทันนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่จึงมีการประชุมวางแผนร่วมกับทีมข่าวของเรา
จะเป็นกำลังของทางหน่วยคอมมานโดกองปราบปรามนะครับที่จะเข้าไปดำเนินการในวันนี้นะครับ
นะฮะ ตอนนี้มีการประชุมกันก่อน
เอาวิ่งนะครับวิ่งแล้วนะครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
หน่วยคอมโดลงจู่โจมแล้วครับ เดี๋ยวผมโดดลงไปครับ

ไปนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้จับได้แล้วนะครับ
แต่ที่ มีมันจะเป็นร่องสวนนะครับ
บางส่วนโดดน้ำด้วยนะครับ นี่นะฮะเนื่องจากเป็นร่องสวนนะฮะ
บางส่วนโดดน้ำด้วยนะครับ และนี่กำลังวิ่งตามช้างเข้าไปในป่านะครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี่กำลังวิ่งตามช้างเข้าไปในป่านะครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฮะ ลักษณะเป็นสวนนะครับที่เป็นร่องสวนมีเอ่อ
เป็นสวนปาล์มน้ำมัน ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เองก็กำลัง
ในการที่จะเข้าตรวจสอบค้นหานะฮะอย่างนี้ฮะท่านผู้ชม
นี่เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ
จะสังเกตว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นจะสวมใส่กางเกงขาสั้น
และเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับเนื่องจากว่าลักษณะคือ
มันเป็นท้องร่องแล้วก็หากว่าทาง ขบวนการหรือว่าทางแรงงานต่างด้าว โดดน้ำหลบหนีนะฮะ
ทางเจ้าที่ก็จะได้ดำเนินการได้นะครับ
เดี๋ยวถ้าตอนนี้ท่านผู้ชมดูภาพนี่คือภาพเหตุการณ์สดๆที่เกิดขึ้นตอนนี้เลยนะครับ
ตรงนี้มีบ่อปลา นี่นะครับ
คุณธนากรครับจากภาพที่เห็นนี่คือเจ้าที่กำลังไล่ล่าแรงงานต่างด้าวที่พักพิงในจุดนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับมีบางส่วนที่เข้าไปในป่ามันสำปะหลังตอนนี้เจ้าที่กำลังตะโกนตะโกนเรียกให้ออกมาอยู่นะฮะ
ครับจากที่เห็นจำนวนแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีอยู่ตอนนี้จำนวนมากน้อยแค่ไหนครับ
ทางการรายงานนะครับว่าในวันนี้นะครับมีการขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาที่จุดนี้นี่ มากเป็นพิเศษนะครับ
เนื่องจากว่าช่วงนี้ใกล้จะถึงช่วงเทศกาลช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
จะทำให้มีแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยจะเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนานะครับ
ทำให้ขบวนการนี้ก็มีรายได้ในการที่จะลำเลียงคนต่างด้าวกลุ่มนี้นะครับ
ในการที่จะเดินทางกลับไป ดังนั้นนะครับ ข้อมูลก่อนที่จะเข้าปฏิบัติการก็ได้ข้อมูลมานะครับว่า
วันนี้มี แรงงานอยู่ที่นี่นะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนด้วยกันครับนี่เฉพาะจุดหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าจุดที่เข้าวันนี้มีสองจุดด้วยกัน มีส่วนที่หนึ่งก็คือจุดที่ผมอยู่
และอีกจุดหนึ่งทีมข่าวของเราก็ไปอยู่ที่นั่นเช่นเดียวกันนะฮะเป็นทีมข่าวของเราอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในจุดนั้นนะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าที่ก็กระจายกำลังปิดล้อมอยู่บริเวณของจุดที่ต้องสงสัยนะครับว่าจะมีแรงงานต่างด้าวนั้นหลบหนีอยู่นะครับ
เพราะว่าชุดที่เข้ามาจู่โจมตอนแรกเห็นนะครับว่าวิ่งแล้วก็มุดเข้าไปในป่ามันสำปะหลังนี่แหละครับ ครับ
นี่เจ้าที่ก็กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ครับ
แสดงว่าจุดในพื้นที่ของอำเภอหนองเสือเป็นพื้นที่เป้าหมายที่เป็นแหล่งพักพิงสำคัญของแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าจากการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
คับการปราบปรามนะครับมีการเข้ามาหาข้อมูล
มีการมาสืบสวนหาข่าวมาตรวจพิสูจน์ข้อมูลต่าง
ก็จนเป็นที่แน่นะครับว่าที่จุดจุดนี้นะครับ
ในพื้นที่ของอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนั้น
เป็นจุดที่เป็นพักของแรงงานต่างด้าว
โดยขบวนการนี้จะใช้วิธีอย่างนี้ครับ
คือหากแรงงานต่างด้าวที่มาพำนักอยู่ในประเทศไทย
มาทำงานหรือว่าจะเดินทางมาในประเทศไทย
หากต้องการจะเดินทางกลับนะครับ ก็จะมีรถแท็กซี่
คอยไปรับถึงบ้านนะครับแล้วก็จะมาส่งที่จุดจุดนี้
เพื่อครับเพื่อที่จะรอทางด้านของรถซึ่งเป็นรถกระบะก็ดีรถตู้ก็ดี
ในการที่จะลำเลียงขนคนเหล่านี้นะครับ
ไปยังชายแดนในเขตของทางจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งปัจจัยจังหวัดอุบลราชธานีอย่างภูมิประเทศก็ทราบอยู่แล้วนะครับ
ว่าเป็นรอยติดต่อระหว่างประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็มีลำน้ำโขงกั้น
ในช่วงนี้นะครับการสัญจรผ่านไปมาระหว่างสองแผ่นดิน
ก็เรียกว่าเป็นปกติครับมันมีด่านที่เป็นช่องทางธรรมชาติ ครับ
มีด่านถาวรต่างๆทำให้ ง่ายต่อการที่จะ ข้ามไปมาได้นะครับ ครับ
ตอนนี้เรากำลังเข้าค้นหาเนื่องจากนี้ฮะ
ข้ามไปมาได้นะครับ ใช่ครับ
นี่คืออุปสรรคนะฮะอุปสรรคที่ที่ยากในการที่จะเข้ามาในจุดนี้
จากว่าพื้นที่เป็นพื้นที่กว้างนะครับ
แล้วก็ลักษณะเป็นป่าเป็นร่องสูง
คือพอรถจอดเสร็จเนี่ยเขาจะมองเห็นการเคลื่อนไหวของเราตลอดนะครับ
พอเจาะเสร็จปุ๊บเขาก็อาศัยความที่เขาเป็นคนชำนาญพื้นที่อยู่แล้ว
จ้าที่ก็วิ่งติดตามมาอย่างเนี้ยนะฮะ อย่างที่ทีมข่าวของเราก็
ส่วนก็ยังคงที่จะต้องตามหาอยู่ในขณะนี้ครับ
ว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นนั้นเป็นภาพสด
รวมทั้งคุณธนากรก็อยู่ในพื้นที่กับตำรวจด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ตอนนี้ก็กำลังเข้าตรวจหา อยู่บริเวณภายในสวนปาล์มนะครับ
จุดนี้ครับทางทีมงานของเรานะครับ
มีการมาประชุมวางแผนกับทางตำรวจ
แล้วก็มีการกำหนดจุด ในการที่จะเข้าทำการจับกลุ่มขบวนการนะครับ
ในจุดนี้ถามว่าทำไมทางสื่อไทยรัฐทีวีถึงให้ความสำคัญกับข่าวข่าวนี้
และทำไมวันนี้เราถึงต้องมาเปิดปฏิบัติการ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับข้อมูลในระหว่างที่เราสืบสวนในเกี่ยวกับเส้นทาง
ของการลักลอบนำคนเข้าเมืองผิดกฎหมาย
เราปรากฏว่านะครับ นอกจากการที่จะนำคนต่างด้าวหลบหนีเข้ามาผิดกฎหมาย
เข้ามาแล้วนะครับ ยังมีขบวนการค้ายาเสพติด
นำยาเสพติดมากับขบวนของคาราวานในการขนแรงงานต่างด้าวด้วยนะครับ
สายของเราสายของทางเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลตรงกันว่า
ในแต่ละครั้งจะมีการลักลอบนำยาเสพติดประเภทยาบ้า
แล้วก็ทางยาไอนะครับมาจากทางประเทศเพื่อนบ้าน
โดยลำเลียงมากับสัมภาระของทาง ชาว ต่างด้าวที่เข้ามานะครับ
ก็คือจะลำเลียงเข้ามาในในส่วนของสัมภาระ
เพราะว่าเขามั่นใจว่าในการที่ขนขบวนการนั้นจะไม่สาม
จะไม่มีการเรียกหยุดตรวจค้นจะไม่มีการ สกัดจับกุม
และที่สำคัญครับการที่นำยาเสพติดมากับทางชาวลาวนั้น
ถามว่าตรงนี้เราไม่ได้ใส่ร้ายเราไม่ได้ไปพุ่งเป้าว่า
ไปจนถึงจังหวัดอุบลราชธานีระยะทางหลายร้อยกิโลเมตร
ผ่านด่านตรวจหลายด่านทำไมไม่มีการหยุดไม่มีการสกัดจับ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับก็คงจะต้องเป็นในส่วนของทางเจ้าหน้าที่
ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางผู้บังคับบัญชาของทางตำรวจเอง
ก็คงจะต้องทำการตรวจสอบนะครับว่าเพราะอะไร
แต่จากข้อมูลที่เราได้มีบางส่วน เราพอทราบมา
แต่ไม่มีหลักฐานจึงยังไม่สามารถที่จะไประบุได้นะครับว่าครับ
มีข้าราชการหรือมีใครเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้นะครับ
จากข้อมูลที่ทีมข่าวเราติดตามวันนี้นะครับท่านผู้ชม
นอกจากที่ท่านผู้ชมได้ชมการรายงานสดทันเหตุการณ์ในขณะนี้แล้วนะครับ
รายละเอียดการสืบสวนการเข้ามาหาข้อมูลในจุดนี้
คืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับว่าทำไมเราถึงเข้ามาที่จุดนี้
และ การสืบสวนนั้นของเราเราดำเนินการอย่างไร
การหนนั้นเราใช้เวลาค่อนข้างที่จะเรียกว่าในการสืบสวนเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะนานทีเดียวครับ
เราพยายามจะขับรถติดตามก็ถูกตามประกบ พอในระหว่างเส้นทางในการที่จะขบวนที่ขนแรงงานไปนะครับ
เขาจะมีรถสเกาหน้าก็คือรถที่คอยดูต้นทางและเขาก็จะมีรถปิดท้าย
หากว่ามีรถคันใดแทรกเข้ามาในขบวนที่เขาขนแรงงานต่างด้าวเนี่ย
เราก็จะถูกเป็นที่หมายตาถูกเป็นที่ต้องสงสัยแล้วนะครับ
นี่คือข้อมูลต่างๆท่านผู้ชมจะได้เห็นรายละเอียดในส่วนนี้
เราจะเปิดเผยให้เห็นถึงแผนผังถึงขบวนการ
ในการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมาย
โดยเฉพาะในจุดจุดนี้เป็นจุดที่มีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าว
สัญชาติลาวเข้ามาส่วนใหญ่จะมาอยู่ที่นี่ครับ
ครับคุณธนากรครับจากภาพที่เห็นเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มแรงงานทั้งผู้หญิงผู้ชายมีภาพของเด็กหนุ่มก็ถูกจับไปแล้ว
มีรายงานไหมครับว่าจุดนี้ที่พื้นที่พักพิงตรงนี้มีแรงงานอยู่จำนวนมากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้หลบหนีจับกลุ่มอยู่มากน้อยแค่ไหนครับ
ก่อนที่จะเข้ามานะครับ ทาง ข้อมูลหน้าการข่าวก็พบว่ามีอยู่ที่จุดนี้เนี่ยประมาณหกสิบคน
แต่ว่าในขณะที่ทางเจ้าที่มีการกระจายกำลังกันในการที่จะโอบล้อมสวนแห่งนี้ไว้นะครับ
และทันทีที่ได้ตัวของทางผู้ที่เป็นแรงงานต่างด้าวก็จะนำมารวมกันแล้วก็จะมาตรวจสอบเอกสารหากว่าเป็นแรงงานต่างด้าวที่ถูกกฎหมายคุณก็เอามาแสดงแต่ถ้าหากว่าไม่ใช่ก็ต้องมีการดำเนินการ
ซึ่งเป็นไปได้น้อยนะครับว่าแรงงานกลุ่มนี้จะเป็นแรงงานที่ถูกกฎหมาย
เพราะว่านะครับ การเดินทางจากจุดนี้ไปยังจังหวัดอุบลราชธานี
แรงงานจะต้องเสียค่าใช้จ่ายรายละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย บาท ต่อการเดินทางหนึ่งครั้งหนึ่งคนครับ
ไม่ใช่นะครับเพราะว่ากลุ่มนี้นะครับเขาใช้วิธีในการที่จะลักลอบลำเลียงคนมาภายในรถทุกซอกทุกมุม
อย่างภาพที่เคยปรากฏเป็นข่าวก่อนหน้านี้ อุบัติเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้น
และมักจะได้ยินข่าวอยู่บ่อยๆว่า พอเกิดอุบัติเหตุรถหนีด่านตรวจ แล้วไปเกิดอุบัติเหตุ
แล้วต้องเจอภาพที่สลดคือแรงงานต่างด้าวเสียชีวิตอยู่ในรถไม่ต่ำกว่าสิบคน
รถยนต์หนึ่งคันอย่างที่กรมการขนส่งท่านเองก็ ออกใบประกาศให้อยู่แล้วนะครับว่า
รถยนต์นั่งไม่เกินเจ็ดคนแต่ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่า
รถหนึ่งคันสามารถที่จะขนแรงงานต่างด้าวได้มากกว่าสิบห้าคน
รูปแบบนี้ทำอย่างไรวิธีการอย่างไรน่าติดตามครับในช่วงข่าวไทยรัฐนิวโชว์ของเรา
เราจะขยายให้เห็นทั้งหมดถึงว่ารูปแบบขบวนการในการที่จะลักลอบลำเลียง
รถกระบะหนึ่งคันขนคนได้อย่างไรสิบหกคนเขานั่งยังไงเขาอยู่จุดจุดไหน
ครับ ตรงนี้เรามีภาพหมดเรามีรายละเอียดทั้งหมด
แต่ว่าในส่วนของการที่เข้ามาปฏิบัติการวันนี้คือการปฏิบัติ
ครับ ครับ ขอบคุณคุณธนากรในช่วงนี้ก่อนนะครับ
ต่อไปครับตอนนี้มีรายงานว่า

แต่ว่ามีการวิ่งหลบหนีกัน

รวมทั้งติดตามบทสรุปของการทลายเครือข่าย

นี่คือทั้งหมดของข่าวด่วน Breaking News ช่วงนี้ครับ